ในเครื่องแบบก็เป็นกระแสฮือฮาในโลกโซเชียลนะครับ
เมื่อตำรวจซึ่งตำรวจรายหนึ่ง
เขาบอกว่าจริงแล้วเขาอาจจะดูดุไป
ภาพลักษณ์การทำงานดูภายนอกดูเคร่งขรึมเคร่งเครียด

อาจจะดูดุไปดังนั้นเวลาว่างขอคลายเครียดสักเล็กน้อย
ชวนน้องที่ทำงานบอกว่าเรามาลองเล่นสลับบทบาทกันบ้างไหม
จากตำรวจในเครื่องแบบเนี่ยถ้าวันหนึ่งสมมุติว่า
ได้รับบทเป็นพระเอกนางเอกในละครแล้วเข้าฉาก
ตบจูบ ถ้าเธอตบฉันจะจูบ อืม
ถ้าเธอจูบฉันจะตบหรืออะไรก็ตามแต่

มุ้งมิ้งขนาดไหนครับคุณผู้ชมเชิญครับ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงไหมครับ คือมีเสียงด้วยนะฮะ

ต้องเป็นท่าทีของนางเอกที่ขัดขืนหน่อย
ขัดขืน ไม่งั้นเดี๋ยวจะดูแบบว่ายอมใจพระเอกเกินไป

คุณผู้ชมนี่คือคลิปที่ถูกแชร์กันอย่างมากนะครับ

มีคนเข้าไปคลิกดูแล้วตอนนี้กว่า ห้าหมื่น ครั้ง
ก็เป็นคลิปที่ตำรวจสองนายเขาหยอกล้อเล่นกัน
ด้วยการจูบการหอมแก้มกันอย่างสนุกสนานที่โรงพัก
หลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไปสู่สังคมออนไลน์
คนที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้ก็ออกมาแสดงความคิดความเห็น

เพราะว่าทำให้ภาพลักษณ์ของตำรวจก็ดูคลายเครียด

แต่อีกส่วนก็มองว่าอาจจะไม่เหมาะสมหรือเปล่า
เพราะว่ายังอยู่ในเครื่องแบบอยู่เลย
ทำแบบนี้จะกระทบต่อภาพลักษณ์ความน่าเชื่อถือของตำรวจหรือเปล่า
ทีมสายตรวจโซเชียลนะครับสอบถามไปยังนายตำรวจที่อยู่ในคลิป
ก็เปิดเผยบอกว่าคลิปนี้เป็นการหยอกล้อกัน
ก็เล่นกันแบบสนุกสนานคลายเครียดกับรุ่นน้องก็เท่านั้นเอง
คืออยากจะบอกว่าจริงแล้วเนี่ยภายนอกตัวเองอาจจะดูเครียด
ดูเป็นคนดุดุแล้วก็ดูเป็นขาโหด
แต่มุมแบบน่ารักมุมแบบสนุกสนานก็มีเหมือนกันเลยท้าเลย
บอกว่ารุ่นน้องถ้าอย่างนั้นเรามาลองซ้อมบทบาท

จับคู่การแสดงเป็นพระเอกนางเอกจะกล้าเล่นหรือเปล่า
ไม่รู้ว่ารุ่นน้องเนี่ยทันตอบว่าจะเล่นหรือไม่เล่นนะครับ

แต่รุ่นน้องเนี่ยหน้าแดงหูแดงเลยนะคะ

อันนี้คืออาจจะเป็นแค่ฉากซ้อมยังไม่เข้าฉากจริงนะครับคุณผู้ชม
คือฉากตบจูบเนี่ยในคลิปนะครับ
ต้องบอกว่าไม่ได้จูบจริงคือแค่โดนตรงแก้มเท่านั้น

คือปกติคุณเขมสอนเคยเป็นนักแสดงมาก่อน

เขาจะใช้อย่างนี้ใช้นิ้วโป้งเนี่ยวางไว้ตรงปากอีกคนนึง
แล้วก็จูบนิ้วโป้งตัวเองไม่ได้ไปโดนปากเขา

นายตำรวจคนนี้ยังบอกอีกด้วยว่าการหยอกล้อเนี่ย
ก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกันระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้อง

ส่วนตัวเนี่ยมองว่าไม่ได้เสียหายอะไร
ส่วนใครที่มองแล้วอาจจะมองว่าไม่เหมาะสม

ไม่ไปก้าวก่ายความคิดความเห็นนะครับ
สำหรับการแสดงความรักของตำรวจคุณผู้ชมครับ

พลตำรวจโทสานิตมหาถาวร
เชิญชวนให้วัยรุ่นนักเรียนนักศึกษาก่อนอันนี้มีข่าวไงครับ

บอกรักแบบชาวเกาหลีใช้แทนการประทะการทะเลาะวิวาทกันอาจจะช่วยแก้ไขปัญหาได้

ก็ถือว่าเป็นมุมหนึ่งน่ารักของตำรวจนะคะ